ในวงการบันเทิงก็ทำนะคะนอกวงการบันเทิงก็ทำ
ที่สำคัญนะคะลูกนี่เป็นภาพความอบอุ่นนะคะ
แล้วก็ไม่ลืมจะพาลูกไปเที่ยวพักผ่อนเมื่อวันหยุดที่ผ่านมาด้วยนะคะ
และอีกหนึ่งไม่ลืมคือขอไปหลบมุมสวีทสองต่อสองกับสามีนักกล้าม
คุณมูฮัมมัติอากีฮากีมค่ะที่ตอนนี้ลูกคนเล็กโตสองขวบแล้วนะ
คุณพ่อหุ่นล่ำก็เลยได้ไฟเขียวจากภรรยาคนสวย
ไปออกตามล่าหาฝันกับการแข่งกีฬาไกลถึงเมืองจีนนู่นเลยนะคะ
ว่าแต่หางหูหางตาแบบนี้นุ๊กจะมีห่วงสามีหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ
ตอนนี้คุณสามีเขาขยันโชว์เรือนร่างเหลือเกินนะคะ
ก็เห็นบอกว่าเห็นเกินนะคะว่าอาจจะมีไปแข่งอะไรอย่างนี้อีกอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากจะกลับไปแข่งอีกเพราะว่าลูกโตแล้ว

ก็เอาจริงไม่ห่วง
เพราะว่าคือรู้สึกว่าต่างคนต่างรู้ว่าตัวเองทำอะไร
เพราะทุกคนก็รู้ว่าเราทำหน้าที่ของเราแล้วเราก็กลับบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตอนนี้ก็คือเป็นกำลังใจให้เขามากกว่า
เพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าคือเราเหมือนเราขโมยฝันเขามาเนอะสองปี

นี่ไงถึงมีลูกมีภรรยาแล้วนะคะ
ก็ได้รับแรงสนับสนุนนะตัวเองอยากจะทำอะไรนะ
คุณหนูก็สนับสนุน เต็มที่หมดเลยนะคะ ใช่ค่ะ
น่ารักจริงนะครอบครัวนี้นะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ